พาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชค่ะคือปากใต้เนี่ยเขาจะมีวันขึ้นเปรย์เด็กอ่อน
เด็กชายวัยสองขวบค่ะเขาจัดงานนี้ให้ค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยมีการจัดเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้า
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานไปทะเลาะกับคนในบ้าน
แล้วมีการแทงกันจนเจ็บสาหัสเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

โอ้โหนี่คือบ้านเลขที่๑๓๖หมู่ที่๓
บ้านกรุงหยันใต้ตะบนกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หน้าบ้านพบหยดเลือดแบบนี้กระจายไปหลายจุดเลยค่ะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
คนเจ็บชื่อว่านายรักชาติศรีสุขใสอายุสี่สิบสองปี
ถูกแทงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งแผลแขนซ้ายหนึ่งแผล
แขนขวาสองแผลน่องขวาสองแผลน่องซ้ายหนึ่งแผล
นับเท่าไหร่คะเจ็ดแผลด้วยกันทั้งหมดที่โดนแทงนะคะ
เพราะว่ามีเลือดตกในด้วยต้องส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า
เครื่องมือเครื่องไม้อาจจะครบกว่านะฮะก็คือส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
เนื่องจากว่าอาการสาหัสเสียเลือดเยอะจริงแหมถูกแทงต้องเจ็ดแผลเนาะ
ส่วนมือมีดชื่อว่านายถนอมชำนาญกิจอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน
หลังก่อเหตุปุ๊บขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่บ้านแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็โดนจับนี่
อาวุธมีดนี่แหละค่ะเป็นอาวุธมีดของกลางยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะคะ
นายถนอมยอมรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านนายเรวัตศรีสุขใสเพื่อนบ้าน
เพื่อไปร่วมงานรับขวัญวันขึ้นเปรย์เด็กชายวัยสองขวบ
เจ้าของบ้านก็มีการทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงกันอ๋อมีเหล้าด้วยไง
ญาติพี่น้องแขกเรือก็มาร่วมแสดงความยินดี
หนึ่งในนั้นก็มีนายรักชาติก็คือคนที่ถูกแทงซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าของบ้าน
มาร่วมงานนั่งดื่มเหล้ากันด้วย หลังดื่มไปได้สองขวดอ่า
อาการเริ่มออกแล้วนายถนอมคนแทงค่ะ
ไปมีเรื่องทะเลาะกับญาติเจ้าของบ้านแต่ว่านายรักชาติเนี่ยคือเห็นเหตุการณ์เข้ามาห้ามแต่กลายเป็นว่าโดนลูกหลงถูกแทงบาดเจ็บแบบนี้นะคะ เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายถนอมสองข้อหาหนักคือพยายามฆ่าแล้วก็ความผิดเรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในเมืองสาธารณะ ครับ